ครับดูต่อกันหน่อยนะฮะเรื่องของคุณยายบวนนะฮะ
คุณยายบวนโลสุวรรณวัยแปดสิบเก้าปีอยู่ที่บุรีรำ
หลายท่านได้ยินได้ฟังข่าวนี้ก็บอกโอ้โหเห็นใจคุณยายเหลือเกิน
นะแต่ว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะครับ
คุณยายบวนนะฮะคุณยายวัยแปดสิบเก้าปีอยู่ที่บุรีรำนะครับ
คือทาง หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาเรียกคืนเงินเบี้ยผู้สูงอายุ
ที่ได้ประจำทุกเดือนที่จ่ายให้ผู้สูงอายุเนี่ย
คุณยายบวนได้มาสิบปีเนี่ยพร้อมดอกเบี้ยด้วย
รวมเป็นเงินก็แปดหมื่นกว่าบาทนะฮะแปดหมื่นสี่ได้นะครับ
แต่ยายบวนบอกโอ้โหยายก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีมาเรียกคืน
ยายก็ตกใจฮะแล้วจะเอางงเอาเงินที่ไหนมาให้นะครับ
ไหนจะดอกบ้งดอกเบี้ยอะไรอีกนะครับ
วันนี้นางสาวทสาชินรำผู้มนวยการกองสวัสดิการสังคม
องค์การบริหารส่วนตำบลเจริญศุกร์จังหวัดบุรีรำ
วันนี้ก็มาทำความเข้าใจนะครับแล้วก็มาพูดคุยกับคุณยายด้วย
ส่วนผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วยว่าเออตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
นางสาวทสาบอกว่าสิบปีที่ผ่านมายายบวนเนี่ย ยายบวนได้รับเงินบำนานพิเศษ
จากกรณีลูกชายซึ่งเป็นทหารเสียชีวิตจากเหตุการณ์คลังแสงระเบิดที่โคราช
ตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าสี่สี่ คุณยายกับครอบครัวได้มาทุกเดือนอยู่แล้ว
ตัวยายบวนในฐานะแม่ได้เป็นเงินบำนานนะแทนเงินบำนานของลูกชายเนี่ยนะฮะ
เดือนละห้าพันบาทสามีของคุณยายบวนในฐานะเป็นพ่อ
ก็ได้อีกห้าพันบาทนะฮะสามีคุณยายบวนเสียชีวิตแล้วนะ
เมื่อวานคุณยายบอกแล้วก็ลูกสะพ้ายของคุณยาย
ก็คือภรรยาของลูกชายคุณยายที่เสียชีวิตเนี่ยก็ได้เดือนละห้าพันบาท
แล้วยังมีเงินช่วยเหลือจากทางทหารเนี่ยเขาช่วยเหลือด้านการศึกษาให้กับ ลูกอีกสองคน
ให้เรียนจบปริญญาตรีด้วย นี่นะฮะ
ปีที่ผ่านมานอกจากเงินบำนานตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ยายบวนก็ยังได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุจากกรมบัญชีกลางคู่ขนานไปด้วย นะฮะ ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยคุณยายแกบอกแกก็ไม่รู้ใช่ไหม
เพราะเงินโอนเข้ามาในบัญชีแกก็ไม่รู้ว่าเออมันส่วนไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่ามันมีเข้ามาแล้วอยู่ดีเอาทางส่วนเบี้ยผู้สูงอายุบอกขอเรียกเก็บคืน
รวมสิบปีแปดหมื่นกว่าบาทจะให้ยายทำยังไง
แต่ว่าทางผู้อำนวยการกองสวัสดิการ สังคมองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญสุขจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยบอกว่า
ระเบียบกระทรวงมหาดไทยเนี่ย คุณยายเนี่ยสามารถรับสิทธิ์ได้เพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ
ไม่สามารถรับซ้ำซ้อนได้โดยเฉพาะเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเขากำหนดหลักเกณฑ์ไว้ชัดเจนว่า
หากใครมีพวกเบี้ยบำเน็ตบำนานเบี้ยหวัดอะไรพวกนี้เนี่ยไม่สามารถรับเบี้ยผู้สูงอายุได้นะครับ
แม้ว่ายายจะได้จากลูกชายไม่ได้ได้โดยตรงก็ตามแต่ก็ไม่ได้นะฮะ
ทางอบตเจริญศุกร์จังหวัดบุรีรำบอกว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันเกิดจากความทับซ้อนของข้อมูลในอดีต
ซึ่งเรื่องนี้เป็นกรณีแรกที่เกิดขึ้น หลังกรมบัญชีกลางได้พัฒนาระบบฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
มันทำให้มีข้อมูลเนี่ยปรากฏออกมานะครับเขา อำนวยความสะดวกด้านการจ่ายตรงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการอะไรพวกนี้
ระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น มันเลยปรากฏข้อมูลขึ้นมา
พอตรวจพบก็ส่งจดหมายไปยังคุณยายบวนเพื่อเรียกเงินคืนย้อนหลังสิบปีนะฮะเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็ดอกเบี้ยด้วยรวมแล้วเป็นเงิน แปดหมื่นสี่พัน บาท
อบตบุรีรำยืนยันว่าคุณยายยังไงก็ต้องจ่ายเงินก้อนนี้เพราะมันคือเงินหลวง แต่ถ้ายายไม่พร้อมจ่ายทั้งก้อนเนี่ยก็ผ่อนชำระได้ในเวลาไม่เกินห้าปีนะแล้วก็มีดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับเบื้องต้นทางอบตเจริญสุขทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมาต้นสังกัดของลูกชายคุณยาย ก็ได้ส่งคนเนี่ย
เพื่อให้เข้าใจว่าเออเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คือยังไงยายก็ต้องจ่ายคืน ค่ะ ก่อนนะเนาะเราก็ยังไม่มีระบบที่เช็คตรงได้ว่าใครตามจริงอะระเบียบเบี้ยน่ะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าใครได้รับบำนาญก็คือจะไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยอยู่แล้วแต่เบื้องต้นในการตรวจ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการหารือกันนะคะเพื่อที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือคุณยายอะค่ะ สรุปแล้วเนี่ยเสนอในการช่วยเหลือคุณยายและครอบครัวแบบนี้นะคะ ให้ผ่อนชำระภายในหนึ่งปีจะไม่มีดอกเบี้ยเลย จะไม่คิดดอกเบี้ยเลยนะคะคือ ปกติเขาจะกำหนดว่าดอกเบี้ยจะร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีครับอืม อืม ครับ
ใช่ไหมคะแต่ถ้า คุณยายสามารถมีกำลังผ่อนได้ภายในหนึ่งปีอะก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะ คุณยายบอกว่าถ้าไม่มีดอกเบี้ยก็ต้องผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสามสิบ กว่าบาทสิบสองเดือนคุณยายก็จะหารือกับลูกหลานก่อนเพราะถ้าคุณยายผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสามสิบ กว่าบาทเนี่ยนะจะเหลือเงินใช้จ่ายแค่ สามพัน กว่าบาทไม่รู้ว่าจะใช้จ่ายกันพอหรือเปล่านะคะอ่า ครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ไปทำความเข้าใจกับคุณยายและคนในครอบครัวแล้วว่ามันเป็นไปตามระเบียบจริงๆ มันเป็นไปตามระเบียบจริงๆและถ้าเจ้าหน้าที่ อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็ผิดฐานะในฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไปอีก เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่คุณยายก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมตอนนี้ก็ได้มีการไปให้กำลังใจไปมอบสิ่งของช่วยเหลือคุณยายในเบื้องต้นนะคะ ครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าก็เดี๋ยวจะพยายามค่อยหาแนวทางก็แล้วกันช่วยเหลือไม่ให้คุณยายเดือดร้อนไม่ต้องกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณยายให้ยังพอเหลือเงินกินเงินใช้อยู่อะค่ะ
คือที่ทางคุณยายบอกว่าถ้าผ่อนตามเนี้ยที่ทาง เจ้าหน้าที่เขาบอกเนี่ยเดือนละ เจ็ดพัน แล้วยายจะเหลือแค่ สามพัน เนี่ย คือทางทหารวันนี้ที่มาคุยด้วยเนี่ยบอกว่าความจริงแล้วบำนาญของยายเดือนละ ห้าพัน บาทเนี่ย ยายได้เพิ่มเป็นเดือนละหมื่นหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่ปีหกสองเพียงแต่ว่าคุณยายเนี่ยไม่เคยไปเบิกเงินเองลูกหลานไปเบิกให้แค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปี หกสอง ค่ะค่ะล้วยายบอกว่ามันก็เลยปนไงคือพอได้ปนแล้วปนกับเบี้ยผู้สูงอายุด้วยยายก็ไม่รู้ว่าได้ ถูกต้องแต่ทีนี้ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันรวมกันหมด
ปัญหาตรงนี้ช่องโหว่ตรงนี้มันจะทำยังไงซึ่งทางหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุบอกว่ามันทำยังไงไม่ได้ยังไงก็ต้องคืนมันเป็นระเบียบราชการนะฮะ